ของพืชสวนกันหน่อยดูแล้วมันไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่นะ
แต่ว่ามันกลายเป็นน้ำดื่มได้เหมือนกันกับน้ำหัวปลีกล้วยน้ำว้า
คุณผู้ชมฟังแล้วมันจะกินได้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน

โดยเฉพาะคนที่ให้นมลูกพอกินแล้วน้ำนมมันจะไหลออกเยอะ
มันกลายเป็นดาวเด่นของวงการอาหารไทยไปแล้วนะครับ
มีการพัฒนาเป็นน้ำพร้อมดื่มด้วย
แล้วก็ได้รางวัลระดับนานาชาติมาเป็นสินค้าส่งออกที่มีมูลค่าเพิ่มถึงห้าร้อยเท่าทีเดียว

หนึ่งในสินค้าไฮไลท์ของงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มของไทย
ซึ่งได้รับความสนใจจากคู่ค้าต่างชาติที่เข้ามาร่วมงานกว่า สี่สิบ ประเทศ
ผลิตภัณฑ์นี้นำวัตถุดิบพืชผักพื้นถิ่นของไทยอย่างหัวปลีของกล้วยน้ำว้าที่ไม่มีมูลค่าในตลาด
สกัดสารสำคัญ ผลิตเป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย ช่วยให้คุณแม่หลังคลอดมีปริมาณน้ำนมมากขึ้น
ยกระดับจากหัวปลีที่มีมูลค่ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท เป็นเครื่องดื่มพร้อมทานส่งออกไปต่างประเทศ สร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึง ห้าร้อย เท่า
จนล่าสุดได้รางวัลเหรียญทองในการประกวดสินค้างานวิชาการที่ชื่อว่า อาคิมิดีนมอสโกจากประเทศรัสเซีย
ปัจจุบันเนี่ยเราทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลีกล้วยมาประมาณ แปด ปีแล้วค่ะ เราได้ขยับจากเดิมที่เป็นผู้ผู้ผลิตให้เป็นเครื่องดื่มในแบรนด์ของตัวเอง
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสารสกัดจากปลีกล้วยโดยเฉพาะ ในอนาคตเราก็จะส่งออกตัวสารสกัดเนี่ยค่ะ
ที่มีมูลค่าสูงขึ้นนำสารสกัดสำคัญที่มีคุณค่ามากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแต่เดิมเนี่ยนำสู่มือผู้บริโภคมากขึ้น
คือกลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกและคู่ค้าที่ต้องการนำไปผสมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขา
ของผลิตภัณฑ์ภูมิใจที่สามารถส่งต่อรายได้ให้ หนึ่งร้อยสิบ ครอบครัว
เฉลี่ยครอบครัวละ หกหมื่น บาทต่อเดือน
จากการระดมวัตถุดิบหลักอย่างหัวปลีของกล้วยน้ำว้า

พอต้องใช้ปริมาณกว่า หก ตันต่อเดือน
รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
ได้ฝากการบ้านให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
เชื่อมโยงเกษตรอาหารและการท่องเที่ยวให้เป็นเรื่องเดียวกัน
เพราะหากสินค้าเกษตรไทยสามารถเข้าถึงนักท่องเที่ยว สามสิบห้า ล้านคนต่อปี

ก็จะมีการสื่อสารให้คนทั่วโลกได้รู้จักอาหารไทยมากขึ้น
ผ่านการประชาสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้ มันเป็นอุตสาหกรรมเดียวจริงๆที่ ประมาณร้อยละแปดสิบเนี่ย เป็นการใช้วัตถุดิบในประเทศ และร้อยละแปดสิบห้าของ วัตถุดิบในประเทศอันนี้เนี่ย มันเป็นวัตถุดิบที่มาจากผลผลิตทางการเกษตร มีผลต่อชีวิต
ของประชาชนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน ถ้าเราสามารถเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตร
ผลของมันสุดท้ายแล้วเนี่ยจะลงไปสู่เศรษฐกิจฐานรากทั้งระบบทีเดียว
มีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนกว่า ยี่สิบ ล้านคน
ปัจจุบันเครื่องดื่มน้ำหัวปลีพร้อมทานเริ่มติดตลาด

จากทั้งช่องทางค้าปีกออนไลน์และตลาดต่างชาติ
อย่างมาเลเซียจีนและกำลังขยับไปโซนยุโรปค่ะ
กฤษณะภูมิรินถ่ายภาพมาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี